คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้มาดูเรื่องของหนุ่มมิคทองระยะกันบ้างดีกว่านะคะ
พระเอกหนุ่มคนนี้เนี่ยกำลังฮอตขึ้นหิ้งกันเลยนะคะคุณผู้ชม
และเมื่อปีที่ผ่านมาตัวเขาเองได้ทำงานอย่างหนัก

เพื่อที่จะนำเงินไปช่วยเหลือครอบครัวในการต่อเติมบ้านใหม่
เจ้าตัวเนี่ยออกอาการเป็นปลื้มสุดเลยนะคุณ
ซึ่งเป็นสิ่งที่เจ้าตัวตั้งใจมานานแล้ว
และแม้ว่าทางครอบครัวเนี่ยจะไม่ได้เอ่ยปากให้มาช่วยเหลือเรื่องแบบนี้
แต่หนุ่มมิกเขาอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระ
เพราะว่าทุกครั้งที่ได้ช่วยครอบครัวก็จะได้รับคำชมแล้วก็คำอวยพรจากคุณแม่

ทำให้เจ้าตัวมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ

ที่เราซื้อไว้ก็ตั้งใจไว้นานมากแล้วครับว่า
ว่าอยากจะต่อเติมห้องฟิตเนสอยากจะทำบ้านใหม่อะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็พอจะทำแล้วก็ไม่มีเวลาสักทีอะไรอย่างนี้
พอช่วงนี้ละครหยุดไปแล้วก็มีเวลาเนี่ย
เราก็เลยแบบทำเลยครับจัดเต็ม

แล้วก็เทพื้นเทพื้นใหม่แล้วก็จะทำห้องฟิตเน็ตเพิ่มด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ความจริงทางครอบครัวก็ไม่ได้แบบขอให้เราแบบมาให้อะไรมากนะครับ
แต่แค่เขาแค่ให้เราแบบว่าอยู่ได้แล้วก็แบบดูแลตัวเองได้
แต่ส่วนตัวเราก็ดีใจที่เราแบบเราซื้อบ้านได้เราดูแลครอบครัวได้
มีแบบว่าเงินให้แม่ทุกเดือนแล้วก็แบบเราค่อยพัฒนาตัวเองไปเรื่อย
คุณแม่ดีใจครับทุกครั้งที่เราแบบว่าเอ่อ
แม่ครับผมโอนตังมาให้แล้วนะอะไรอย่างนี้เขาโอ้ดีใจ
แม่ก็เก็บไว้ให้มิ๊กนั่นแหละลูกไม่ได้ใช้หรอกอะไรอย่างนี้เขาก็แบบอวยพรกลับมาก็
ขอให้สมหวังกับทุกอย่างนะขอให้แบบเจริญเจริญนะลูกอะไรอย่างนี้
ลับของการประสบความสำเร็จของดาราหลายคน
ก็คือความกระตันยูกระตะเวทีต่อบุพการีนี่แหละนะคะ
ซึ่งหนุ่มมิกเองเขารู้ว่าเขามีเป้าหมายทำงานหนักในครั้งนี้

ที่สามารถที่จะเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนหรือว่าคนในสังคมกันได้เนาะ
เขาบอกว่าคำอวยพรจากคนเป็นพ่อเป็นแม่นี่มันศักดิ์สิทธิ์มาก
ถ้าเกิดว่าพ่อแม่เราอวยพร
เราก็จะประสบความสำเร็จถูกต้องเป็นความเชื่อแบบนั้นนะคะ
และที่สำคัญคนกระตันยูตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
เห็นได้เลยนะว่าช่วงนี้หนุ่มมิคทองระยะ
บอกเลยนะว่ามีงานแน่นมากทุกวันแทบจะเจ็ดวันเลยด้วย

สำหรับแฟนคลับก็ติดตามผลงานของหนุ่มนิกกันได้นะคะ